ประเทศอะไรมาผมไม่ได้ว่า
แต่ระบอบประชาธิปไตยในโลกนี้
ล้วนแล้วแต่มีวัฒนธรรมของระบอบประชาธิปไตยของตัวเอง
ท่านลองถามตัวท่านเองว่าเมื่อท่านไปอยู่ประเทศอื่น
ท่านไปศึกษาประเทศอื่นท่านไปเรียนหรือไปเที่ยวในประเทศอื่นนั้น
ท่านระบบทำไมท่านจะต้องปรับตัวเข้ากับประเทศอื่น

ในโลกแห่งประชาธิปไตยมีประชาธิปไตย
ตั้งแต่คอสชเข้ามาดำเนินการเนี่ย

ผมไม่อยากจะเอ่ยชื่อประเทศที่เผด็จการจริง
อีกทั้งเผด็จการจริงในรูปแบบประชาธิปไตย
เราอยู่กันแบบไทยนี่คือวัฒนธรรมของระบอบประชาธิปไตยแบบไทย
ขอให้รักกันนะครับนะครับท่านจะไปร่ำไปเรียนที่ไหนมา

ไม่อยากจะเอ่ยชื่อนะครับ
เอาเขามาแล้วมาดูด้วยว่าควรจะมาดัดแปลงอะไรยังไง
แต่ไม่ใช่พยายามจะเปลี่ยนแปลงการปกครองระบอบประชาธิปไตย

อย่าไปเอาความเป็นซ้ายจัดที่ไปเรียนมาแล้วดัดจริต
ไม่ได้เตรียมการอะไรนะครับเราชี้แจงทุกข้อเก่าหาด้วยความจริงใจ
ด้วยความเชื่อมั่นในความบริสุทธิ์ของตัวพวกเรา
แล้วก็เชื่อมั่นว่ากระบวนการยุติธรรมจะปกป้องรักษาพวกเรา
ดังนั้นไม่ได้เตรียมตัวอะไรเป็นพิเศษนะครับเรามั่นใจนะครับกับความบริสุทธิ์
ว่าเราการเกิดขึ้นของพรรคอนาคตใหม่การเกิดขึ้นของธนาธรและปิยบุตร
ไม่ได้เป็นภัยต่อประเทศ
แต่แน่นอนที่สุดเราเป็นภัยคุกคามต่อกองทัพ
ที่เป็นปฏิปักกับประชาธิปไตยที่เป็นปฏิปักกับประชาชน
แต่เราไม่ใช่คนที่จะทำให้ประเทศไทยเดือดร้อนวุ่นวาย
สิ่งที่เราเรียกร้องเป็นเรื่องง่ายปกติยุติธรรม
เราเรียกร้องสังคมนิติรัฐเราเรียกร้องสังคมที่เป็นประชาธิปไตย

นะครับดังนั้นเราไม่ใช่ภัยของคนส่วนใหญ่ของประเทศแน่นอนครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะดิฉันและทีมงานมักพูดติดตลกกับแขกรับเชิญเสมอนะคะ
ว่าถ้าใครก็แล้วแต่มารายการถามตรงบ่อยแปลว่าชีวิตไม่ค่อยปกติแล้วนะคะ
ซึ่ง หนึ่งในนั้นคือคุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจนะครับ

ซึ่งรอบล่าสุดนี้เป็นคดีตอนแรกก็ยังไม่ได้
ก็ยังงงกันอยู่นะคะนักข่าวเองก็งง
เฉพาะตัวคุณธนทรที่ให้สัมภาษณ์ว่า เรื่องอะไรกันแน่นะคะ
นักข่าวตอนแรกก็ยังสาวหาความไม่ได้ว่าตกลงเนื้อความจริง
กับการมาของหมายรอบนี้คือเรื่องอะไร
เรื่องตั้งแต่ปีห้าแปดนะคะแล้วก็ไม่ไม่ใช่โดยโดยตรงซะทีเดียวนะคะ
คือในปีห้าแปดเนี่ยค่ะมันมีเหตุการณ์ครบรอบหนึ่งปีรัฐประหารนะคะ
ช่วงกลางปีแล้วก็น้องนักศึกษาในนามกลุ่มนั้นกลุ่มนี้
เขาก็ไปรวมตัวกันที่หน้าหอศิลป์นะคะเพื่อที่จะเนี่ยครบรอบนะคะ
ทีนี้ในวันนั้นก็โดนหมายกันไปหมายที่นักศึกษาตอนนั้นโดนเนี่ย
ก็เรียกมาในอีกหนึ่งเดือนถัดมานะคะ
และเหตุการณ์ที่เรียกวันนั้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ก็ต้องไปตามหมายของสนปทุมวันเรื่องก็เลยไปเกิดขึ้นที่สนปทุมวัน
ซึ่งพอย้อนกลับไปอ่านข่าวคือคุณผู้ชมอาจจะหาไม่เจอว่า
ชื่อธนทรจึงรุ่งเรืองกิจไปเกี่ยวตอนไหนนะคะ
เพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในข่าวถ้ามีอาจจะมีบ้างเล็กน้อย
อาจจะแบบให้เห็นพอได้บ้างหลังจากนั้นมานะคะ
แต่ว่ามันไม่ใช่ไม่ใช่เนื้อข่าวหลักเนื้อข่าวหลักคือความวุ่นวายที่เกิดขึ้นนะคะ
แล้วก็หลังจากนั้นจนมาถึงนี้ก็ปีหกหนึ่งเดี๋ยวค่อยเล่า
เพราะคือลองกลับไปอ่านดูเนี่ยเนื้อความก็ไม่ได้พูดถึงเน้นในเรื่องนี้นะคะ
แต่จะเน้นไปที่เด็กนิสิตนักศึกษาที่เขาทำกิจกรรมกันมากกว่า
แต่ทั้งหลายทั้งปวงเดี๋ยวในรายการวันนี้ชี้แจงก่อนนะคะ
เราให้ทางทีมงานติดต่อทางพันเอกบุรินทองประภัยนะคะ
ซึ่งท่านเป็นทีมกฎหมายของคอสชแล้วก็เป็นเนี่ยแหละค่ะเป็นผู้ที่ไปแจ้งความเรื่องนี้ด้วย
คือท่านก็ให้เหตุผลว่าท่านไม่สามารถให้สัมภาษณ์ได้นะคะ
เนื่องจากว่าผู้บังคับบัญชาก็ยังไม่ได้อนุญาตที่จะให้สัมภาษณ์ในเรื่องนี้นะคะ
เราก็ติดต่อไปที่รองผู้บัญชาการตำรวจนครบานท่านหนึ่ง
จากในข่าวท่านให้สัมภาษณ์ไว้ว่าเราขอสัมภาษณ์เหมือนกับในข่าวเลย
ท่านก็ขออนุญาตเอาไว้นะคะว่ายังไม่อยากจะพูดชี้แจงอะไรนะคะ
ทีนี้เราก็เลยติดต่อไปอีกหนึ่งท่านซึ่งเราจะได้สัมภาษณ์ระหว่างรายการวันนี้ด้วย
เดี๋ยวในระหว่างรายการมาคุยกันว่าเอ๊ะที่มาที่ไปเป็นอย่างไร

แต่แขกรับเชิญวันนี้ค่ะหัวหน้าพักอนาคตใหม่
วันนี้แนะนำอย่างนี้ก่อนนะคะไม่รู้จะใช้อันนี้ได้อีกนานแค่ไหนนะคะ
คุณธนทรจึงรุ่งเรืองกิจสวัสดีค่ะ

ฉันไม่ได้กระเซาเล่นเอาฮานะคะ
แต่ใครก็แล้วแต่มารายการนี้บ่อยแปลว่าชีวิตไม่ค่อยปกติ

ซึ่งตอนนี้รู้สึกไหมคะว่าชีวิตคุณธนทรอยู่ในภาวะนั้นนะคะ
เดือดร้อนไหมจริงๆก็เดือดร้อนนะในแง่ของเสียเวลา
คือมันต้องเสียเวลาไปแก้อะไรพวกนี้เยอะมากเลย

ดังนั้นก็ต้องบอกว่าถ้าถามว่ามีผลกระทบกับการใช้ชีวิตไหม

แต่ถ้าถามว่าเราเป็นกังวลอะไรไหม
ก็พูดจริงๆว่าไม่รู้สึกเป็นกังวลอะไรนะครับก็ต้องบอกว่า
ก็ต้องบอกว่าเอ่อเรารู้อยู่แล้ว ตั้งแต่ตอนตั้งพรรค ว่าวันนี้จะมาถึง

มันไม่สนุกแน่นอนที่คุณจะตั้งพรรคขึ้นมา
ที่เป็นศัตรูตั้งตัวเป็นศัตรูกับกลุ่มคนที่มีอำนาจ
ทั้งปืนทั้งรถถังทั้งกฎหมายทั้งคุกตาราง

ที่คุณตั้งพักมาแล้วคุณจะต้องต่อสู้กับคนพวกนี้
แล้วคุณรู้อยู่แล้วว่าจำเป็นต้องมีพักแบบนี้

แล้วคุณจะต่อสู้กับอำนาจที่ไม่เป็นธรรมพวกนี้

พอเราตั้งตัวเป็นปฏิปักษ์กับอำนาจที่ไม่เป็นธรรม
นี่ก็คือสิ่งที่พวกเราได้รับ
ตัวผมเองตอนนี้จริงตอนนี้มีสามคดีแล้วนะครับ

ดีแล้วมีสามคดีนะครับตอนนี้นะครับ
ก็มีสามคดีในรอบหนึ่งปีที่ผ่านมานะครับเราเรา
ดังนั้นถามว่าเกินความคาดหมายไหม

แล้วก็ ผมก็ยังยืนยันอย่างที่พูด
ตั้งแต่ตอนตั้งพักที่แรกว่า
เตรียมใจมาพอสมควร
ยืนยันเหมือนเดิมว่าเตรียมใจมาพอสมควร

มันเสียอย่างเดียวก็คือมันทำให้ตารางเวลาการทำงานของเราพังไปหมดเลย
คือผมก็มีตารางเวลาทางทำงานวันไหนต้องไปที่ไหนใช่ไหมฮะ

ก็จะต้องไปขอบคุณประชาชนที่
ถ้าผมจำไม่ผิดเป็นปริมณฑล
ท้ายที่สุดก็ต้องยกเลิกตารางที่ไปขอบคุณประชาชนไป
เพื่อต้องไปสอนอไปรับทราบข้อเก่าหา
ค่ะ ตามหมายเรียกที่เรียกมานะครับดังนั้นมีผลกับการใช้ชีวิตแน่นอนนะครับ ค่ะสถานการณ์ชีวิตตอนนี้ สีหน้าทำไมวันนี้ดูหมองคะหรือเรียกว่าไหมอันนี้อันนี้ความหมองไหมอันนี้เกิดขึ้น หลังจากหมาย ที่ได้หรืออะไรคะ อันนี้อันนี้อันนี้
อันนี้ต้องบอกว่าพอดีสองวันติดกันเลยนะครับ
จริงต้องบอกว่า สาม วันติดกันเลยนะฮะ
ไปขอบคุณพี่น้องประชาชนในห้าจังหวัด
ก็อยู่บนรถแห่ทั้งวันสองวันติดกัน

วันนี้ไปที่ไหนนะไปฝั่งทน นะครับ

ให้ความไว้วางใจกับพักอนาคตใหม่

ดังนั้นสามวันที่ผ่านมาก็อยู่บนรถแห่ทั้งบ่ายเลย
วันนี้น่าจะอยู่บนรถแห่รวมกันน่าจะ

คือสภาพสภาพใบหน้าที่เป็นแบบนี้ไม่ได้หมองแต่ว่าไม่

ไม่ได้ไหม้เพราะหมายแต่ไหม้เพราะไปขอบคุณ
ใช่ฮะใช่ฮะก็อยู่บนรถใช่

คือดิฉันก็ลองดูว่าคุณธนทรตกลงไม่เครียดจริงเหรอ
แววตาก็ไม่ได้เครียดอะไรนะคะก็ยังหัวเราะก็ยังยิ้มได้

ครับก็อย่างนี้อย่างนี้ผมผมคิดว่า

ใน สี่ห้า ปีที่ผ่านมามีคนในสังคมเป็นร้อย
ที่โดนไม่ว่าจะเป็นพรบคอมไม่ว่าจะเป็นหนึ่งหนึ่งหก
มีนักต่อสู้ที่ต่อสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพ
มีนักต่อสู้ที่ต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย
ให้คุณให้ผมให้ลูกหลานของเรา

อีกมากมายที่โดนหนึ่งหนึ่งหก ที่โดนพรบคอม
พวกเขาเหล่านั้น บังเอิญเป็นคนที่ไม่ได้มีชื่อเสียง
ไม่ได้เป็นหัวหน้าพักการเมืองไม่ใช่คนใหญ่โต
เวลาพวกเขาโดนหนึ่งหนึ่งหกมีใครสนใจเขาไหม

เวลาเขาต่อสู้กับอำนาจที่ไม่เป็นธรรม

อย่าทำให้เรื่องนี้เป็นเรื่องของผม

เหมือนตัวเองนึกไม่ออกว่าที่โดนสองมาตรานี้

แล้วตลอดทั้งวันนี้นึกออกไหมคะ
ว่าตอนปีห้าแปดในเหตุการณ์วันนั้น

ผมรู้ตอนที่ว่ามันเป็นกรณีอะไร

ตอนที่อยู่ที่ธนบุรีเนี่ยนะครับ
ตอนที่กำลังทำคารวาล ขอบคุณประชาชน

ผมผมให้คำตอบอะไรไม่ได้นะตอนนี้

นักข่าวก็บอกอ๋อผมโทรไปถามให้เรียบร้อยแล้วครับ

ที่แรกก็ยังไม่อยากปักใจเชื่อนะครับ
เพราะนักข่าวเขาผมเข้าใจว่าก็คงโทรหา
ดังนั้นก็เลยยังไม่ได้ให้สัมภาษณ์ที่ไหน
เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในคืนวันนั้นนะฮะ

ที่คุณธนทรอาจจะจดจำได้เนี่ย
คือเพราะคุณธนทรให้ความช่วยเหลือนักศึกษาจำนวนหนึ่ง

หนึ่งในนั้นคือว่าที่สอสอของพักคุณคือคุณรังสิมันโรมด้วย
อันนี้ป่ะเรื่องนี้ไหมคะที่โดนที่โดนนะตอนนี้ค่ะ

ข่าวมาอย่างนี้ แล้วเรานึกออกไหมคะ ใช่ใช่
นึกออกถ้าเรื่องนี้เดี๋ยวผมเล่าให้ฟังได้เลยสนุกมาก

ไม่มีใครเขาสนุกกับคุณธนทรนะตอนนี้

คือเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาปี สองพัน
นะครับประกอบประกอบด้วยนักศึกษาอะไรก็ว่าไป

ก็มาเคลื่อนไหวที่หน้าหอศิลป์ที่กรุงเทพ
เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนเห็นถึงการยึดอำนาจ
การทำรัฐประหารครบรอบหนึ่งปี
พยายามรณรงค์ให้ประชาชนเข้าใจว่า
เฮ้ยการทำรัฐประหารมันครบรอบหนึ่งปีแล้วนะ
ณวันนั้นคำสั่งปลดล็อก การเคลื่อนไหวทางการเมือง
ที่มีต่อพรรคการเมืองและประชาชนยังไม่ได้ถูกยกเลิก นะครับ ค่ะ
การชุมนุมเกินกว่าห้าคนยังมีความผิด

ก็คือต้องเข้าไปที่สนปฐุมวัน
นะครับในวัน ที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนนะครับ

แล้ววันนั้นเองก็มีประชาชนประมาณ

อยู่ที่หน้าสอนอในวันที่ในคืนวันที่ยี่สิบสี่มิถุนา
ผมเป็นหนึ่งคนนะครับที่เห็นว่าในช่วงเวลานั้นเราจำเป็นจะต้องให้กำลังใจ
เยาวชนคนกลุ่มนี้ นะครับซึ่ง ก็ต้องบอกว่าณวันนั้นเนี่ยผมไม่ได้สนิทอะไรกับคุณรังสิมันเนี่ยนะครับ
ผมก็ไม่ได้สนิทอะไรเห็นหน้าค่าตากันตามงานต่างนะครับ
แต่ว่าไม่ได้สนิทไม่ได้ชิดเชื้อนะครับ แต่สิ่งที่ไปไม่ใช่เพราะรู้จักกับ น้องๆเยาวชน
แต่สิ่งที่ทำให้ผมไปหน้าสอนอปทุมวันวันนั้นในเย็นวันนั้นก็คือความรู้สึกว่า
สิทธิเสรีภาพ เป็นของประชาชน เป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของระบอบประชาธิปไตย
ผมไม่เห็นด้วยกับการทำรัฐประหาร และเมื่อมีคนกลุ่มหนึ่งรณรงค์ต่อต้านรัฐประหาร
แล้วโดนจับ นะครับโดนจับกลุ่มโดนคุกคามด้วยคดีความจำเป็นอย่างยิ่งที่คนธรรมดาจะต้องลุกขึ้น
แล้วไปปกป้องพวกเขา นั่นก็คือสิ่งที่เป็นแรงผลักดันให้ผมไปอยู่หน้าสอนอประชุมวันในคืนวันนั้น
ผมจำไม่ได้ผมไปถึงน่าจะประมาณฟ้ามืดแล้วนะครับฟ้ามืด
แล้วไปถึงก็มีคนอยู่ประมาณสองร้อยคน
ซึ่งก็มีบางคนที่ผมรู้จักบ้างนะครับ
ไปยืนอยู่ในหนึ่งในสองร้อยคนนั้นก็ไปยืนอยู่ในฝูงชน
ก็มีจุดเทียนมีกิจกรรมจุดเทียน
มีกิจกรรมร้องเพลงนะครับมีกิจกรรมอะไรต่างเหล่านี้นะครับ
ซึ่งก็กระทำอยู่อย่างสงบนะครับ
ผมย้ำอีกครั้งหน้าสอนอปทุมวันวันนั้นไม่มีเรื่องร้ายแรงนะฮะ
ไม่ได้มีการปะทะกันระหว่างประชาชนผู้ชุมนุมกับเจ้าหน้าที่นะครับ
สักพักหนึ่งสุดท้ายนะครับก็มีการปล่อยตัวนะครับ
ในวันนั้นไม่มีการฝากขังเด็กๆกลุ่มนั้นก็เดินออกมาจากสอนอตามปกตินะครับ
ซึ่ง ก็ผมจำเวลาชัดๆไม่ได้น่าจะให้เดาน่าจะสักประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มแล้วนะครับ
ประมาณสามทุ่มสี่ทุ่มหรืออะไรประมาณนี้นะครับ เขาก็เดินออกมาจากสอนอกัน
ทุกคนก็แยกย้ายกันกลับบ้าน วันนั้นผมก็มีคนขับรถนะครับ
ผมก็ขึ้นรถของผมกลับบ้านเหมือนกันก็ขับออกไป นะครับ
ทีนี้พอขับออกไปตรงถนนพระรามสี่ ก็เจอผู้ชายอยู่คนหนึ่ง
ยืน กำลังเดินอยู่ตรงถนนพระรามสี่ นะครับผมก็มองดูไป
เฮ้ยนี่มันรังสีมันนี่วะนี่มันรังสีมันโรมนี่
ผมก็เลยเปิดกระจกลมเอ้าทำไมคุณจะไปไหนทำไมมาเดินคนเดียว
เขาบอกว่าเขาเนี่ยเขาเพิ่งออกจากหลุดคดีเขาไม่ขังก็เดินออกมาจากสอนอ
กำลังจะเรียกแท็กซี่ ผมก็เลยอ้าว อย่างนี้มาคุณจะไปไหนมาเดี๋ยวผมไปส่งให้
ด้วยความที่เราอยากจะเขาเรียกอะไรนะอยากจะ ดูแลเขา
นี่มันเพิ่งออกมาจากโรงพักเพิ่งโดนคดีความมา
เพื่อไปต่อสู้เพื่อสิทธิเสรีภาพของประชาชน
เดินออกมาจากโรงพักเขาปล่อยตัวออกมา
พี่น้องประชาชนก็ตอนเดินออกมาก็โอ้โหคนเข้าไปลุมแสดงความยินดีกันใหญ่
แต่พอเดินออกมาจากฝูงชนปุ๊บเขายืนอยู่หน้าพระรามสี่คนเดียวนะครับ
ผมก็เลยบอกอ้าวคุณอยากไปไหนมาขึ้นรถผมมาเดี๋ยวผมไปส่งให้ นะครับ
รังสิมันต์โรมก็บอกผมว่า ไปที่สวนเงินมีมานะครับ
คุณจอมขวัญรู้จักไหมผมต้องอธิบายสวนเงินมีมาไหม
สวนเงินมีมาเนี่ยมันเป็นผมจะเรียกว่าอะไรเป็นสถานที่ฝึกอบรมนะครับ
ของของเอ่อกลุ่มที่เป็นอาสาสมัครเพื่อสังคมกลุ่มหนึ่ง นะครับ อ่า
ดังนั้นในคืนนั้นเนี่ยหลังจากที่รับรังสิมันประมาณเนี่ย
ทุ่มสี่ทุ่มอะไรประมาณนี้ผมก็บอกโอเคคุณขึ้นรถผมมา
ผมก็บอกคนขับรถผมไปส่งที่สวนเงินมีมา
หยุดแป๊บเดียวค่ะแป๊บเดียวอย่าหาว่าขัดจังหวะ
คือจังหวะที่ขึ้นเนี่ย เป็นที่มาของอันนี้ใช่ไหมแค่นี้ก่อน
วันนั้นมันมีแค่นั้นนะฮะไม่มีอะไรใช่
คือไม่ไม่ใช่ว่าคุณรังสิมันโรมกำลังวิ่งอยู่แล้วแบบคุณ
ไม่มีไม่มี คุณเปิดประตูรถคุณรอแล้วก็บอกเฮ้ยกระโดดขึ้นมาเลย

แบบว่าเขากำลังแบบว่าหลบซ่อนใครอยู่แล้วอยู่ดี
คุณไปแบบว่าเอารถไปทาบแล้วก็แบบเอาขึ้นมาเลยไม่มีนะ ไม่ใช่อาการแบบนี้นะ ไม่ใช่ คืออย่างนี้วันนั้นเนี่ย คนสองร้อยคนที่อยู่หน้าสอน
ทุมวันสามร้อยหรืออะไรเนี่ยผมจำตัวเลขไม่ได้นะฮะ ไปยืนอยู่ที่หน้าสอนอปทุมวันเพื่อที่จะให้กำลังใจกลุ่ม เอ็น ดี เอ็ม ที่อยู่ข้างใน เพื่อที่จะ
บอกว่าคนกลุ่มนี้ไม่ได้ทำอะไรผิดดังนั้น อย่าเล่นงานเขาด้วยคดีความ

แล้วพอคนอยู่หน้าสอนอเยอะพอสมควร
ผมเข้าใจว่าคงเพิ่มแรงกดดันให้เจ้าหน้าที่ให้ปล่อยตัว
พอปล่อยตัวออกมาปุ๊บคนทุกคนก็เข้าไปแสดงความดีใจ
ผมเองก็ไม่ใช่เป็นคนที่อยากออกนอกหน้าอะไร
ผมก็ไม่เคยเข้าไปแสดงความดีใจกับเขา

ผมต้องไปขึ้นทางด่วนพระรามสี่ขับกลับบ้าน

ผมก็เจอคุณรังสิมันเดินอยู่คนเดียว

เดี๋ยวตอนที่ไปพบตำรวจไม่ต้องไปเล่าใหม่ก็ได้นะคะ

เพราะว่ามันจะต้องมีสงคราม

ใครทำอะไร แต่ด้วยความที่ว่าเป็นคุณธนาธรสังคมก็เลยมองว่าเอ๊ะเป็นการจ้อง แล้วมันก็ยังไม่มีอะไรเลย
ไม่มีอะไรเลย
เขาเป็นของเจ้าที่

เพราะว่าตอนนี้เข้าสู่การเมืองที่เป็นการเลือกตั้งอาจจะว่ามองว่าไม่เป็นประชาธิปไตยเต็มที่ค่ะท่าน ให้การแสดงความเห็น อะไร
ไม่เป็นเกี่ยวกับประชาธิปไตย
ก็ทุกอย่างมันตามตามกฎหมายหรือเปล่า เออนะ

ก็ทำตามกฎหมายทั้งนั้นนะ
คุณผู้ชมคะเรียนขอมีคำถามสั้นอยู่ สอง สาม สี่ ประเด็นนะคะ

ตกลงว่าวันนั้นที่ไป ใช้รถคันไหนคะ
ที่ไม่ละเมิดความเป็นส่วนตัว ไม่มีอะไรคือปกติผมก็ใช้รถของผมอยู่แล้วนะฮะ

ก็เลยเอารถของ บริษัทมาใช้

เป็นชื่อคุณแม่หรือว่าเป็นชื่อของบริษัท

ใช่ไหมคะเอ่อไม่แน่ใจว่ารถชื่อบริษัทหรือชื่อคุณแม่

ไม่ใช่ชื่อตัวเองเพราะว่าวันนั้นเนี่ยรถผมเสีย

รู้จักกันและกันในแง่ที่เป็นเพื่อนสนิทมานั่งคุยงานอะไรอย่างนี้ไม่มี นะครับ อ่า
วันนั้นก็ต้องบอกว่าความสัมพันธ์ระหว่างผมกับคุณรังสิมันไม่ได้เหมือนวันนี้
วันนี้ก็เป็นผู้สมัครสอสอเรารู้จักมักคุ้นกัน
แต่วันนั้นเนี่ยไม่ได้รู้จักมักคุ้นกัน

เพราะคุณธนทรก็เป็นเด็กกิจกรรมตั้งแต่สมัยเด็ก
ผมก็คาดว่าเขาก็น่าจะรู้จักผมนะ
นะฮะแล้วแต่คุณธนทรรู้จักเขาแน่
เพราะเขามีบทบาทในช่วงการเมืองค่อนข้างเยอะนะคะ
ทีนี้วันนั้นตอนที่เปิดเปิดกระจกเปิดหน้าต่างเปิดประตู
ทักกันมีมีผงะไหมเฮ้ยพี่เป็นใครยังไง

รายละเอียดอย่างนั้นจำไม่ได้จริงๆนะฮะ

ไม่น่าจะมีอะไรเพราะคุยกันก็คือเฮ้ยคุณจะไปไหนอะไรประมาณนี้
คุณจะไปไหนทำไมมาเดินอยู่คนเดียว

พอไปถึงศูนย์เงิน พอไปถึงศูนย์เงินมีมาปุ๊บ

ก็ไปเจอผมจะเรียกว่ายังไงดีนะ
พี่น้องพองพี่ก็อยู่ที่นั่นกันหลายคนนะครับ

เข้าไปนั่งคุยเข้าไปเฮฮานะครับ
แล้วผมเข้าใจว่ามันมีประเด็นอยู่ตรงที่
รถตู้คือทางเข้ามันแคบ

มันก็ไปจอดตรงปิดทางเข้า นะครับ
ซึ่งในระหว่างปิดทางเข้าเนี่ยนะครับ

ว่ามีรถเจ้าหน้าที่ตามเรามา
รถเจ้าหน้าที่ไม่แน่ใจว่าเป็นหน่วยงานไหนสักหน่วย
ไม่สันติบาลก็ฝ่ายความมั่นคงไหนสักฝ่ายเนี่ย
ขับรถตามเรามาแล้วก็ วนอยู่สองสามรอบ

แล้วรถจอดคันเดียวมันปิดทางเข้าหมดแล้ว นะครับ ค่ะ
ผมก็เลยเข้าใจว่าเป็นที่มาว่า
หน่วงเหนียวซึ่งมันไม่ได้มีอะไรนะฮะ
เพราะว่าสวนเงินมีมาก็เป็นสถานที่สาธารณะ
ซึ่งมีคนเข้าออกเป็นปกติเพียงแต่คืนนั้นเนี่ย
เราไปดันไปจอดรถคนขับรถผมไปจอดรถตรง

ตกลงคุณธนทรโดนหนึ่งหนึ่งหกกับหนึ่งแปดเก้าถูกไหมสำหรับหมายรอบนี้

มีมีเจ้าหน้าที่ลงมาใน

ทักทายกับทุกคนเสร็จผมก็ขึ้นรถกลับ

วันนี้เนี่ยนะคะพอมันเป็นข่าวขึ้นมาได้
ได้คุยกับคุณรังสิมันโรมในพักยังคะว่า

ไม่ได้คุยนะฮะก็เอ่อ
ว่าวันนั้นตกลงมันเกิดอะไรขึ้น
เราจะพูดกับ สื่อมวลชนยังไง

อาจารย์ปียบุตรเองก็มีข่าวอันนี้เหมือนกัน

คือตอนนี้ในพักประเมินกันว่า

ประเมินกันว่าถ้าจะเกิดเหตุทางการเมือง
จากคดีต่างซึ่งมูลมันต้องมีนะคะ

หรือจะต้องไปถึงขนาดพัก ประเมินไหมคะ?
คือ ไม่มี ไม่มีการประเมินภายในนะครับว่าจะเกิดอะไร
เพราะอย่างที่บอกเราเชื่อว่าคดีทุกคดีของเราที่เกิดขึ้นเนี่ยมันไม่มี

ถ้ากระบวนการ ศาลนะครับยุติธรรม
เราเชื่อว่าทุกคดีเราน่าจะหลุดหมดนะครับ
คุณธนทรมีความเห็นใดต่อสถานการณ์การเมืองตอนนี้ไหมคะ
ผมคิดว่าเนี่ยเป็นเรื่องอันตรายนะฮะ

หนึ่งหนึ่งหกเนี่ยมันไม่ใช่เราคนแรกนะ
มันไม่ใช่ผมคนแรกมีคนอีกเยอะแยะไปหมดเลย
แล้วปัญหาก็คือพวกเราปล่อยให้พวกเขาต่อสู้อย่างโดดเดี่ยวมา
คือประชาชนส่วนใหญ่ปล่อยให้คนที่ลุกขึ้นมาเรียกร้องสิทธิเสรีภาพ
เรียกร้องประชาธิปไตยโดดเดี่ยวมานะครับ
ก็ผมอยากจะบอกสังคมทั้งสังคมว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องผมคนเดียว
มีคนที่โดนกระทำจากความไม่ยุติธรรมแบบนี้มาก่อน
ผมเป็นร้อยๆคนในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมานะฮะ
ผมคิดว่าสิ่งที่ มีคดีความแล้วก็มีข่าวลวงที่ตั้งใจจะมาทำลายพรรคอนาคตใหม่ช่วงนี้
ผมคิดว่ามันเป็นเพราะสถานการณ์ทางการเมืองมันเดินมาถึงทางตันเต็มที
ทางตันเต็มทีในความหมายว่า ในความหมายว่า ต่อให้พรรคพลังประชารัฐตั้งรัฐบาลได้
ก็อาจจะไม่ได้เสียงข้างมาก อาจจะต้องใช้สวซึ่งใช้ใช้ใช้สวก็อาจจะมีความจำเป็นนะครับ
ถ้าใช้สวในสังคมก็อาจจะไม่ยอมรับผลการเลือกตั้งที่ผ่านมา

การ นักศึกษามากกว่า ยี่สิบ สถาบันได้ร่วม รณรงค์กันล่ารายชื่อเพื่อถอดถอนกกตชุดนี้
ดังนั้นจะเห็นได้เลยว่ามันมีความเคลื่อนไหว ในหลายภาคส่วนของสังคม
ที่ให้ผมเดาคสช.รู้สึกว่าควบคุมไม่ได้ นะครับ
ดังนั้นมีความจำเป็นอย่างยิ่งที่อาจจะต้องดำเนินการอะไรบางอย่าง
เพื่อทำให้กลับมาควบคุมสังคมได้เบ็ดเสร็จอีกครั้งนะฮะ
ซึ่งเดี๋ยวเรามาขยายความตามเวลาที่เหลือ
ทำไมถึงมีหมายเรียกออกมาในลักษณะแบบนี้
เหตุการณ์ในวันนั้นมันรุนแรงแค่ไหนอย่างไรทำไมถึงทิ้งช่วงมานานนะคะ
เดี๋ยวช่วงหน้าคุยกับรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านศรีวราสักครู่ค่ะ

คุณผู้ชมคะในสายกับเรานะคะพลตำรวจเอกศีวรารังสิพรามนกุลนะคะ
รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติค่ะ รองศรีวราสวัสดีค่ะ

ท่านท่านคะตกลงว่าคดีนี้เนี่ยตามข่าวที่ออกมาตลอดทั้งวัน
คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่สนปทุมวันวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายนปีห้าแปดถูกต้องนะคะ
ถูกต้องครับเวลาประมาณสี่ทุ่ม
เวลาประมาณสี่ทุ่มพฤติการเนี่ยคือเกิดขึ้นที่ถนนพระราม๔
หรือที่สวนเงินมีมาหรือว่าเกิดขึ้นหน้าสอนอคะท่าน

คุณธนทรไปไปกระทำพฤติการยังไงคะถึงโดนคดีค่ะ
อันนี้เรื่องของสำนวนนะเรื่องของสำนวน
สักนิดหน่อยได้ไหมคะออกมาเป็นข่าวแล้วเดี๋ยวเข้าใจไม่ตรงกันค่ะท่านค่ะ
คุณจะเล่าจะให้ผมไปเล่าไงก็ก็มีการไปร้องทุกข์

ว่ามีการกระทำผิดอาญาเกิดขึ้น
ค่ะ ตำรวจเขาก็รับแจ้งไว้
รับแจ้งไว้เขาก็สมัยนั้นผมเป็นพบชน.

สารก็สั่งให้ออกหมายเรียกค่ะนะฮะต่อมาผมก็ย้าย
พี่ทวิชาติก็ย้ายเขาพี่สันนี่เข้ามาตั้งใหม่
ตั้งที่พี่พี่อดุล แล้วก็ต่อมาพี่พี่อดุลแกก็เกษียณ
นะฮะที่ที่สันนิก็เกษียณท่านชาญเทพก็มาตั้งใหม่
ตั้งเป็นท่านปีชาค่ะปีหกหนึ่งค่ะท่านปีชาก็
ย้ายไปเป็นรองเลขาปปงค่ะสำนวนมันก็ค้างอยู่เรื่อยมา
จากหกหนึ่งเรื่อยมา จนกระทั่งมีคำสั่งแต่งตั้งโยกย้าย
เมื่อวันที่สิบห้าเดือนที่แล้วฮะที่ผู้กลับใหม่เขาย้ายมาน่ะ
เขาก็ต้องมารับส่งมอบหน้าที่กันใช่ไหมครับค่ะนะฮะ
พอมารับส่งมอบหน้าที่กันสำนวนนี้มันค้างอยู่
เขาก็ถือเรื่องมหาลือต่อรอคือก็คือตัวผม ผมผมก็บอกว่า ค่ะ
ก็ทำไปตามท้องเรื่อง ก็สารสั่งให้ออกหมายเรียกก็ออกไป
ค่ะท่านท่านถ้าคุณไม่ทำคุณก็ผิดเนี่ย
ท่านท่านรองค่ะคือความหมายคือว่ามีการแจ้งตั้งแต่ปีห้าแปด
แต่ว่าเพิ่งจะมาสรุปเป็นสำนวนเนี่ยคือปีหกสองนี้เหรอคะ?
ไม่ใช่ครับมันเป็นสำนวนตั้งแต่ปีห้าแปดแล้วครับ
อ๋อเอ๊ะแล้วเรียกกันไปตั้งแต่ตอนนั้นไหมคะท่านค่ะ
ก็ขอสารออกหมายจับตั้งแต่เดือนกรกฎาปีห้าแปดแล้วสารท่านสั่งให้ออกหมายเรียกครับ ค่ะ
เพราะฉะนั้นจริงเชิญท่านค่ะแล้วก็ แล้วคราวนี้มันที่มันที่มันตกค้างอยู่เนี่ย
เพราะว่าหัวหน้าคณะพนักงานสวนเนี่ยเขาย้ายคนแรกย้าย
คนที่สองเกษียณคนที่สามตัดโอนไปอยู่ปปง.
มันก็เลยค้างมาถึงทุกวันนี้ฮะโอ้โหไม่ไม่ได้มีเหตุพิเศษอะไรหรอกครับ
มันไล่คำสั่งดูได้คำสั่งมันก็เห็นอยู่ชัดเจน มีได้ค่ะท่าน
คือความหมายที่ถามท่านศรีแบบนี้คืออย่างนี้ค่ะคือถ้าออกตั้งแต่ปีห้าแปดคือ
ไม่น่าปล่อยให้นานคือถ้าไม่ใช่คุณธนทรเอาการเมืองทิ้งเลยนะคะ
คือถ้าคนที่ทำผิดกฎหมายแล้วปล่อยตั้งนานกว่าจะเรียกเขานี่
ประชาชนก็รู้สึกว่ากฎหมายไม่ทำงานหรือเปล่าคะท่าน
คือน่าจะเรียกเขาเร็วหน่อยอะค่ะ มันมันเป็นเรื่องจริงไง
มันเป็นเรื่องจริงเพราะว่าหัวหน้าคณะมันมันย้ายมันเกษียณ
ค่ะมันตัดโอนเนี่ยค่ะแล้วก็จะมันจะไปให้
ไอ้เด็กเล็กมันจะทำได้ยังไงในเมื่อตอนแรกเขาสั่งให้ในพลไป
หัวหน้าหมดอะ อืมท่านรองค่ะท่านรองค่ะ
คือลักษณะที่คุณธนทรโดนสองมาตรานี้เนี่ยคือพาหนีเหรอคะ
คือพาคุณรังสิมันโรมหนีหรือว่าเขาไปทำอะไรคะ
อันนี้ตอบไม่ได้ฮะตอบไม่ได้นะฮะนะฮะก็ก็ผมเรียนได้อย่างเงี้ยว่าไม่
ไม่เกี่ยวเรื่องการเลือกตั้งนะฮะไม่เกี่ยวกันเลย นะฮะ
ก็ถ้าคุณธนทรมาก็เดี๋ยวผมก็สั่งให้พนักงานสอบสวนเอาคำสั่งมา
ให้คุณดูก็ได้นะฮะทีละอันทีละอันทีละอันเลยว่าเป็นแบบนี้ ค่ะ
นะฮะไม่ไม่ได้ยืนยันว่าไม่มีการกัดแกล้งนะครับ
เข้าใจค่ะท่านท่านรองค่ะตัวเฉพาะชื่อของธนทรจึงรุ่งเรืองกิจเนี่ย
เอาซะทีเดียวเลยดีไหมคะ โอ้ยคุณจะให้ผมไปก้าวล่วง
ก็เลยผมรู้ว่ามีหลายคดีฮะแต่ว่าอย่าให้ผมพูดเลย
ที่มีชื่อคุณธนทรอีกหลายคดีไหมคะ
มีคดีเดียวมั้งฮะเท่าที่ผมทราบนะฮะ
แล้วอีกหลายคดีนี้อยู่ที่ไหนคะท่านรองพอ

อยู่ที่บชกอยู่ที่บชกอ๋อ

ทั้งหมดนี้ไม่มีแค่ปฐุมวันที่เดียวใช่ไหมคะ
คือคือไอ้ที่ปฐุมวันเนี่ยผมเคยเป็นพบชน ค่ะ
นะฮะผมเคยเซ็นคำสั่งตั้งพนักงานสอบสวนเมื่อปีห้าแปด
ค่ะผมก็พอจะรู้เรื่องเดิมนะครับค่ะส่วนที่มา
ส่วนทางบรจกรเนี่ยมันผมไม่ทราบว่ามันเรื่องใหม่
เรื่องอะไรแต่ก็ทราบว่ามันมีเรื่องอยู่ ค่ะท่านท่านรองค่ะ
ในในวันที่นัดไปเนี่ยนะคะท่านรองศรีวราต้องไปควบคุมสถานการณ์เองเลยด้วยไหมคะ
ก็ผมผมก็บอกพนักงานสวนแล้วครับว่าต้องการให้ผมไปผมก็จะไป
เขาขอเขาขอท่านมาไหมคะ ก็เดี๋ยวเดี๋ยวทางบชนก็เขาตัดสินกันเองเนี่ย
แต่ปกติมันก็มันไม่ใช่เรื่องอะไรพิษดกพิษดารอะไรนะครับ
มันก็เป็นเรื่องประท้วงอะไรปกติของเด็กตั้งแต่เมื่อก่อน
มันก็ไม่ใช่เรื่องอะไรใหญ่โตอะไร แต่ว่าถ้าต้องการให้ผมไปผมผมก็จะไปให้ ค่ะเอ๊ะ
ไม่ได้มีปัญหาอะไรหรอก ท่านรองท่านรองต้องไปเป็นผู้สอบเองเลยด้วยไหมคะ
เพราะก็เกิดตั้งแต่ช่วงที่ท่าน ไม่ไม่ไม่ไม่ไม่จำเป็นแล้วครับ
ไม่จำเป็นหรอกครับมันสำนวนมันไม่ใช่เรื่องพิษดารสลับซับซ้อน ค่ะ
สถานการณ์ได้ประเมินร่วมกันกับผู้ใต้บังคับบัญชาไหมคะ
ว่าวันที่คุณธนทรไปมันจะแบบมันจะมันจะมีความวุ่นวายไหม
คนจะไปเชียร์เยอะไหมคนจะไปรอดูเยอะไหมค่ะ
ผมเชื่อว่าถ้าท่านมาจริงท่านก็คงไม่ต้องให้ตำรวจไปดูแลสถานการณ์ท่าน
ท่านคงจะดูแลของท่านเรียบร้อย
ไม่ได้ประเมินว่าจะมีความวุ่นวายคนใจเยอะหรือเหตุการณ์ซ้ำ
ความรู้สึกผมเชื่อมั่นในคุณธนทรนะ
ว่าจะดูแลให้มันเรียบร้อยได้นะครับ
ยังไงนะคะคุณธนทรคุณธนทรดูแลยังไงนะคะท่าน
ถ้ามาให้กำลังใจคุณธนทรคุณธนทรก็บอกให้อยู่ในความสงบก็สงบก็จบ นะฮะ อ๋อ ค่ะ เข้าใจคือหมายถึง
คุณธนทรน่าจะสื่อสารกับคนที่อาจจะตามมาดูตามมาให้กำลังใจอย่างนี้ใช่ไหม

ในส่วนของทางตำรวจเองแล้วค่ะท่านรองค่ะมีมีเพิ่มกำลังเตรียมกำลังขอ

ครับ เราระวังแต่มือที่สามอย่างเดียวคือคือคือสำหรับ อ่าอ่า
ทางที่มาให้กำลังใจคุณธนทรเราไม่ห่วงหรอก

เราอธิบายให้เขาฟังว่ามันเป็นอย่างนี้อย่างนี้

แต่มือที่มือที่สามถ้าเราจะระวังตั้งแต่มือที่สามอย่างเดียว
ค่ะเอ๊ะวันที่คุณธนทรไป
ทางพันเอกบูรินท่านต้องไปด้วยไหมคะ
มันไม่ใช่เรื่องของเขานะครับมันเรื่องของพนักงานสอบสวน

ซึ่งในในสถานการณ์เดียวกันเนี่ย
อย่างคุณรังสิมันโรมเนี่ยนะคะต้องไปในวันนั้นด้วยไหมคะ?
คือไม่ได้โดนเรียกหรอกค่ะแต่หมายถึงว่าที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์

คุณรังสิมันโรมก็อยู่ในไข่ต้องถูกดำเนินการด้วยมั้งฮะผมว่าผมว่านะฮะ

แต่จะไปให้กำลังใจกันเอง

ดิฉันพอจะเห็นสถานการณ์เห็นภาพแล้ว

คงต้องรบกวนท่านรองศรีวราอีกเพราะ ท่านอื่นๆไม่น่าจะสะดวกพูดในในเรื่องลักษณะแบบนี้เลยนะคะ
ยังไงขอบคุณท่านรองตอนนี้ก่อนนะคะ
แล้วก็เรียนยืนยันนะว่าไม่ไม่ใช่การเมืองการแมงอะไรนั่นนะฮะ
นี่มันเรื่องตามที่สารสั่งและดำเนินการที่สารสั่งนะครับ ค่ะ
เข้าใจค่ะท่านขอบคุณท่านสำหรับตอนนี้ค่ะ

คุณธนทรดูท่วงทำนองคุณธนทรเวลาสื่อสารผ่านโซเชียลมีเดียมาก็
ที่ไป ผมคือจริงถ้ามันมีกำลังใจมันก็ดีกว่าอยู่แล้วนะครับ

ผมมีข้อสังเกตนิดหนึ่ง
ยังไงคะ คือคุณศรีวราให้สัมภาษณ์เมื่อสักครู่บอกว่า
มันเกิดที่หน้าสอนอใช่ไหม หน้าสอนอยืนยันนะ อืม
ว่าถ้าผมโดนไอ้สองร้อยคนตรงนั้นก็โดนด้วย พ่อทำ เหมือนกันหมดเดี๋ยวเดี๋ยว
คุณธนทรแน่ใจนะว่าคุณธนทรจำเหตุการณ์คืนในวันนั้นของปีห้า
คือผมไม่ได้ถือไมโครโฟนผมไม่ได้ไปบอกว่าโอ้โหบุกโรงพักอะไรมันไม่มีเหตุการณ์แบบนั้น

คุณธนทรอาจจะจำไม่ได้ป่ะคะห้าแปดนะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
คืออย่างนี้อย่างน้อยที่สุดตอนที่ผมไปเนี่ยตั้งแต่ช่วงเวลาที่ผมไปเนี่ย
มันไม่มีอะไรที่มันไม่สงบไม่มีตีกันไม่มีการปะทะกันระหว่างเจ้าหน้าที่กับประชาชนที่ไปให้กำลังใจ นะครับ
แล้วก็ทุกคนก็นั่งคุยกันนั่งจุดเทียนนั่งอะไรกันก็ว่ากันไปนะครับ
ดังนั้น ผมก็ยังงงอยู่เลยว่าผมโดนอะไรกันแน่นะไม่เป็นไรเดี๋ยววันเสาร์เดี๋ยววันเสาร์ไป ค่ะ
ซึ่งจะจะเกณฑ์คนไปเป็นกำลังใจ อ๋อไม่มีเราไม่มีคืออย่างนี้
พรรคอนาคตใหม่ผมย้ำอีกทีนะครับเราไม่มีระบบ เกณฑ์มีหัวคะแนนมีกำนันผู้ใหญ่บ้านที่เกณฑ์ไปได้เป็นคันรถคันรถไม่มี นะครับ
ทุกครั้งไม่ว่าเราจะจัดปราศัยก็ดีนะครับไม่ว่าเราจะจัดกิจกรรมอะไรก็ดี
เกิดจากความสมัครใจของสมาชิกของกลุ่มคนที่สนับสนุนพวกเราทั้งหมด
ถ้าใครอยากมาผมก็ยินดีต้อนรับนะครับก็ต้องขอบคุณกันที่มาให้กำลังใจกัน
ที่มาแสดงพลังที่อยากจะเห็นประเทศไทยเปลี่ยนแปลง ก็ยินดีนะครับก็ยินดีต้อนรับ ค่ะ
แต่นะครับถ้าเกิดว่า อยากจะเชียร์อยู่บ้านก็ไม่ว่าไม่ว่าอะไรกันนะครับ
ไม่ได้ไม่ได้มีการเกณฑ์คนมาเป็นคันรถแบบนี้ไม่มีนะ
คุณธนทรเท่าเท่าที่คุยกันมาตั้งแต่ต้นรายการคือพอจะจำสถานการณ์ก็ก็ละเอียดนะคะ
แต่ว่าไม่ได้ทุกสิ่งอย่างในปีห้าแปด วันนี้ไม่มีเวลา
แต่ความจำน่าจะยังดีกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต้นปีด้วยเดี๋ยวไว้ว่างๆมาคุยเรื่องโอนหุ้นหน่อยนะคะ

ว่าถ้าคุณมารายการนี้ฉันอีกแปลว่าชีวิตยังเดือดร้อนอยู่นะคะ
แต่เมื่อสักครู่นี้ที่ท่านรองศรีวราได้ชี้แจงก็แล้วแต่ท่านผู้ชม

แต่ที่แน่นักข่าวคงไปรอกันตูมเลยนะคะ
วันนี้ขอบคุณนะคะแล้วก็ นานค่อยเจอกันทีดีกว่า

หมดเวลาของรายการค่ะอีกสักครู่ไทยรัฐนิวส์โชว์

คุณเขมสอนก็ให้รายละเอียดเกี่ยวกับเรื่องพวกนี้ได้อีก